มีคนไปพบศพผู้ชายอายุเจ็ดสิบสามปีนะคะถูกฆ่าตายด้วยการทุบศีรษะ
แล้วก็เอาร่างเนี่ยไปทิ้งอยู่ในสวนยางพาราเพื่อนบ้านนะคะ
เขาบอกว่าคุยกับผู้ตายครั้งสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าก็ให้โชคให้ลาบคนในหมู่บ้านนะคะ
บอกตัวเลขคนในหมู่บ้านไปและทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยถูกรางวัลไป
สามงวดติดต่อกันค่ะ ภายในป่าสวนยางตำบลหนองบัวบาน
อำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานีพบศพนายอำพรฤทธิ์บุญ
อายุเจ็ดสิบสามปีนะคะนอนตะแคงอยู่ในพงหญ้าค่ะ
สภาพศพเริ่มเน่าเปื่อย นอกจากนี้นะคะ
ยังพบร่องรอยล้อรถเข็นในพงหญ้าจากการชันสูตรเบื้องต้นนะคะ
ไปเจอที่กระโหลกศีรษะมีรอยแตกจากด้านหลังค่ะ
เป็นแผลยาวเลยนะขนาดเท่ากำปั้น
เสียชีวิต ประมาณห้าถึงหกวันผ่านไปแล้วค่ะในตัวมีนาฬิกาข้อมือหนึ่งเรือน
พระเครื่องห้าองค์แล้วก็ไปเจอรองเท้าบูธสีฟ้าหนึ่งคู่ตกอยู่ใกล้ศพด้วย
นางสมแพงนาฮิรันอายุเจ็ดสิบขออภัยนะคะอายุสี่สิบเอ็ดปี
คนที่ไปพบศพคนแรกให้การว่าปกติมาที่จุดนี้จะมาเก็บเห็ด
รู้จักและพบกับผู้ตายผู้ตายเลี้ยงควายริมถนน
เวลาเจอกันทักทายพูดคุยกันปกติค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะคนที่ไปเจอศพคนแรกเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปจอด
ใกล้กับบ้านผู้ตายแล้วก็เดินเท้าเข้าสวนยางพาราไปเก็บเห็ด
เข้าไปสามชั่วโมงแล้วก็เดินย้อนกลับมาที่รถ
ช่วงเวลาเดินย้อนกลับมาเขาบอกได้กลิ่นซากศพแรงมาก
เดินไปหาจนเจอศพเจอปุ๊บแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะคะ
พอรู้ว่าเป็นศพนายอำพรเสียใจและอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำค่ะ
ขณะที่เพื่อนบ้านอีกหนึ่งคนนะคะนายอุดรฤทธิบูรณ์บอกว่า
ผู้ตายไม่มีลูกไม่มีเมียเลี้ยงควายไว้สามตัว
ครั้งสุดท้ายที่เจอคือเช้าสิบแปดสิงหาคมค่ะ คุณอุดรเนี่ยกำลังจะไปวัด
ส่วนผู้ตายเดินเข้ามาคุยด้วยแล้วก็ยังเล่าว่า
บอกเลขคนในหมู่บ้านถูกรางวัลมาสามงวดแล้วเนี่ยคนถูกรางวัลซื้อเหล้ามาเลี้ยง
เมาแล้วมาส่งที่บ้านเสร็จแล้วผู้ตายก็แยกย้ายไปเลี้ยงควายตามปกตินะคะ
หลังจากนั้นก็ไม่เจอผู้ตายอีกเลยฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
เมื่อคืนนี้หมู่บอกเลขเขาถือ เขาซื้อเรา

กินเหล้าอยู่ในบ้าน บ้านผู้ใด ในบ้านเขาถือเลข
แต่ผู้นั้นถือเลขน้ำอยู่สองเทียสามเทียแล้ว เออคนนั้นน่ะมาส่งน่ะ อ่า
เอาไปถามน้องสาวของผู้ตายบ้างนะคะ
ชื่อว่านางสาวพักค่ะก่อนคืนก่อนพบศพบอกว่าฝัน
ฝันเห็นพี่ชายคนที่ห้าซึ่งเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งปีมาหาที่บ้าน
ขึ้นมาเล่าความฝันให้พี่สาวฟังซึ่งพี่สาวคิดว่า
พี่ชายคนที่ตายไปแล้วคงจะมารับญาติที่ป่วยหนักแต่พอนายอำพรมาเสียชีวิตกระทันหัน
เธอก็เลยนึกย้อนไปถึงความฝันของตัวเองไม่คิดว่าพี่ชายคนที่ห้า
จะมารับพี่ชายคนที่สองซึ่งเสียชีวิตล่าสุดไปอยู่ด้วย
นี่เป็นความเชื่อของเขานะคะตำรวจสพนวัวซอเปิดเผยว่า
ผู้ตายน่าจะถูกฆาตกรรมค่ะจึงไปตรวจภายในบ้าน
อยู่ห่างจากจุดพบศพนิดเดียวค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรหลังเนี้ย
ข้าวของสิ่งของมีค่ายังอยู่ครบ ส่วนผลชนะสูตรกะโหลกศีรษะแตก
จากของแข็งหรือของมีคมแต่ยังไม่พบอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุเลยนะคะ
บริเวณใกล้เคียง จากการสอบสวนสืบสวนค่ะ
ทราบว่าผู้ตายไปดื่มเหล้าก่อนที่จะเสียชีวิตทำให้ตอนนี้ต้องสืบต่อว่า
ผู้ตายเมาแล้วไปมีปากเสียงหรือทะเลาะวิวาสกับใครหรือเปล่า
เพราะคนร้ายไม่ประสงค์ต่อทรัพย์ ซึ่งจะติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดนะคะตำรวจบอกค่ะ